เก้านาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีรับชมข่าวกันต่อในข่าวเช้า
ไทยรัฐเสาร์อาทิตย์นะฮะช่วงนี้ต้อนรับล่ามผู้แปลภาษามือ

ครับ ตอนนี้การเมืองเนี่ยเหมือนกับว่า
มันจะเลือกตั้ง ยุบสภาเลือกตั้งใหม่กันแล้วหรือไง อืมฮะ
ทำไมเสียงคล้องกองระคังมันถึงดังสนั่นขนาดนี้

คือฮาคือนักร้องนำวงลาบานูนพี่เมธี
พี่เมธีประกาศตัวชัดเจนแล้วว่าจะลงการเมือง
ในรอบเมื่อไหร่ไม่รู้นะในรอบที่จะถึงนี้อย่างแน่นอนครับ

อรุณนักร้องนำวงลาบานูนสวมเสื้อพรรคประชาธิปัตย์ชัดเจน
ชัดเจนขนาดไหนเสื้อก็ชัดหัวหน้าก็อยู่ตรงนี้ด้วย
หัวหน้าก็คือท่านจุลินลักษณะวิสิทธิ์ฮะ
สวมเสื้อพรรคประชาธิปัตย์ให้กับพี่เมธีประกาศตัวชัด
ว่างานหน้าเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ที่จะถึงนี้
เมธีจะเป็นหนึ่งในผู้ชิงเก้าอี้สสนราธิวาส
นราธิวาสมีทั้งหมดสี่คนมีทั้งหมดสี่เขตนะ
เมธีจะเป็นหนึ่งในสี่เขตในนามของพักประชาธิปัต

ส่วนอีกคนนึงก็คือคุณเจ๊อามิงโต๊ะตะหยง
คุณเจ๊อามีนปันใจให้ประชาธิปัตย์ไปเมื่อรอบที่แล้ว
คุณเจ๊อามิงเนี่ยปันใจไปอยู่กับพักลุงกำนัน

แต่ตอนนี้คุณเจ๊อามิงโต๊ะตะหยงก็จะขอขยับ
กลับมาอยู่พักประชาธิปัตย์อีกที
พี่เมธีมั่นใจมากว่าคุณจุลินท่านจุลินเนี่ย
หัวหน้าประชาธิปัตย์จะนำทัพประชาธิปัตย์
ชิงศึกของการเลือกตั้งครั้งหน้าได้

ถึงขั้นจะชิงเก้าอี้นายกอะ

เดี๋ยวจะชิงเก้าอี้นายกรัฐมนตรีได้ในอนาคตด้วย

เมธีลามนูนไม่ธรรมดาดีกรีเนี่ย
ปริญญาตรีมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา ปริญญาโทนิด้านะฮะ
นิด้าสาขาการบริหารจัดการภาครัฐและเอกชน
และดีไม่เฉพาะดีกีฮะแต่พี่เมธีนี่เป็นอาจารย์ไปแล้วนะเฮ้ยนี่เหรอ
อาจารย์เมธีเหรออาจารย์เมธีสอนอยู่มอหาดใหญ่
มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์สอนคณะรัฐศาสตร์สอนมาสี่ปีแล้ว โอ้โห
ไม่น่าเชื่อเลยนะเรายังฟังเพลงอะไรนะเชือกวิเศษอยู่เลย
แล้วย้อนกลับไปหลายปีก่อนยังฟังเพลงยามเยิมอะไรอยู่เลย ยุค

ทันค่ะ ผมเกิดไม่ทันผมฟังเพื่อนใหม่อีกที
หลังจากมีการสวมเสื้อพรรคประชาธิปัตย์คนแซะคนแรกมาก่อนใครเพื่อน
หมออ้ำหมออ้ำหรือนายแพทย์อิราวัตรอารีกิจ

พี่เมธีเอาไว้คนแรกเลยขณะเดียวกันชาวเน็ตก็ใช่ย่อย
เห็นพี่เมธีแบบนี้หมดกันเชือกวิเศษ เอาทำไมอะ
เพลงเพลงก็ดังมากนะ เชือกวิเศษคือเหนี่ยวรั้งอะไรก็เอาไม่อยู่เหมือนกัน ดังมาก
รักมากพี่เมธีรักเชือกวิเศษมากแต่เห็นมาประชาธิปัตย์งานนี้ไม่ฟังแล้ว
ประกาศขนาดนี้เลยบางคนเอาเนื้อเพลงเชือกวิเศษบอกวันนี้เราเดินมาสุดทางฝัน
ถ้าอย่างนั้นก็ขอให้เธอโชคดีจากนี้กูก็ไม่ฟังแบบนี้เลยนะฮะนี่คือท่าที
แต่พี่เมธีต้องรับได้ เมื่อเป็นคนของประชาชนแล้วไม่ว่าจะเป็นภาคส่วนศิลปิน ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นภาคส่วนการเมืองก็ต้องรับเรื่องราวประมาณแบบนี้ได้เหมือนกัน ดูต่อ